วันนี้นะคะตำรวจได้นำตัว

ฆ่าสารวัตรจำรัฐอย่างโหดเยี่ยม
ฆ่าแทงเข้าไปเกือบสามสิบแผล
แล้วก็ตัดอวัยวะเพศออกไปทั้งหมด

เผารถที่จอดอยู่หน้าบ้านแล้วก็เผารอบบ้าน
วันนี้นำตัวคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกาลสินนะคะ
นายอมรลักษณ์จิตเกาะอายุสี่สิบห้าปีหรือว่าในแจ็คนะคะ
แจ้งข้อหานักเลยค่ะฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ฆ่าผู้อื่นโดยทารุณวางเพลิงเผาทรัพย์
เพราะว่าก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมฆ่าพันตำรวจโทจำรัฐดนเจือ
อายุห้าสิบเจ็ดปีสารวัตรสพร่องคำที่จังหวัดกาลสินเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวบอกว่านายอมรลักษณ์เนี่ยค่ะพอเดินออกมาจากห้องขังเนี่ยนะคะ
ท่าทางคืออิดโรยมากแต่ว่าสีหน้าดูเหมือนจะผ่อนคลาย
บ้างเล็กน้อยคือก่อนหน้านี้โดนจับวันแรกนี่เครียดเลย
นี่นะคะ วันแรกถึงขั้นบ่นอยากฆ่าตัวตาย
วันนี้สีหน้าดูดีขึ้น ตำรวจจัดเวรยามเฝ้าหน้าห้องขังนะคะ
สีหน้าของนายอมรลักษณ์หรือในแจ๊คผู้ต้องหา
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวนะคะเพราะเกรงว่าจะเครียด
กลัวว่าเดี๋ยวจะไปฆ่าตัวตายนะคะ
นายอมรลักษณ์ก็พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือน้ำตาคลอก่อนที่จะนำตัวไปฝากขังบอกว่า
หลังเกิดเหตุเครียดมากอยากจะฆ่าตัวตายจริง
แต่ว่าตอนนี้จิตใจเริ่มดีขึ้นแล้วพยายามทำใจ
รับกับสิ่งที่ทำลงไป หลังเกิดเหตุก็มีลูกชายกับนายจ้างมาเยี่ยมเท่านั้น
ส่วนอดีตภรรยา นางไก่เนี่ยค่ะ ที่ตัวคนก่อเหตุบอกว่าก็นางไก่นี่แหละ
ภรรยานี่แหละไปเป็นเมียน้อยของสารวัตรจำรัฐ
ก็เลยโกรธแค้นหึงหวงไปฆ่าสารวัตรจำรัฐนางไก่ไม่มาเยี่ยมเลยนะคะ
ไม่มาเลย ตัวผู้ก่อเหตุคนนี้นายอมรลักษณ์ก็เลยบอกว่า
งั้นฝากขอโทษอดีตภรรยาด้วยฝากขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ตัดสินใจทำแบบนี้
นี่เป็นอารมณ์ชั่ววูบคับแค้นใจสะสมมานาน
ตอนนี้สำนึกผิดและยอมรับผลกรรมที่ก่อไว้
ครับผมก็เสียใจอยู่ผมทำลงไปแต่คือว่าผมก็
มันกดดันนะครับผมก็ขอร้องแกแล้วคุยกับแกหลายคำ
ยังส่งข้อความหาแค่ให้คุยกันต่อหน้า
บอกว่าหยุดนะพี่ผมขอเถอะ
แฟนผมไม่หยุดพี่ก็หยุดเถอะว่าท่านอย่าสร้างเวรสร้างกรรมเลยนะพี่
อยากฝากไปถึงครอบครัวทั้งเมียทั้งลูกว่าคนตายไหม
เมาผมขาดสติผมก็ ขอขอชดใช้กรรมนะครับผม

ครั้งนี้นะคะก็แจ้งสามข้อหานัก
ค้านการประกันตัวนี่คือคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ
กลัวว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีค่ะ
ในส่วนของพนักงานสอบสวนก็ขอ คัดค้านการประกันตัว
ส่วนการจะให้ประกันหรือไม่ก็เป็นดุลพินิจของศาลท่าน

เหมือนเดิมครับตามที่ท่านผู้จัดการได้แถลงไปแล้วครับ
มีคำสั่งพิเศษให้กับสุเบนแล้วก็ จัดกำลังเฝ้าดู
หลังจากนี้ก็เป็นไปตามกระบวนการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ตัวผู้ตายสารวัตรจำรัฐก็ไม่มีโอกาสมาชี้แจงอะไร
คนก่อเหตุบอกว่าแค้นสารวัตรจำรัฐจริงเป็นเรื่องของความหึงหวง
เคยโทรไปเตือนโทรไปบอกแล้วว่าอย่ามายุ่งกับอดีตภรรยาของตัวเอง
ทั้งที่สารวัตรจำรัฐก็มีลูกมีภรรยาอยู่แล้ว
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของนายอมรลักษณ์ผู้ต้องหาคนนี้นะคะ